พาไปดูของแปลกแน่นอนชาวบ้านเขาก็ตีเป็นเลขกันหน่อย

ผมพาไปที่แรกไปดูที่ตำบลบางรกรรม
คุณผู้ชมนี่ชาวบ้านเขาอยู่ที่ตำบลบางรกรรม

กำลังช่วยกันทำความสะอาดสารเจ้าพ่อวังน้ำวน
หรือว่าเจ้าพ่อวังสามแสนนะฮะ
สารพระภูมิเจ้าที่ขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยปูนทั้งหลังแบบนี้

นี่คือพระภูมิเจ้าที่ที่ใหญ่มากนะครับนะฮะ
อยู่ที่ริมถนนในหมู่บ้าน

ซึ่งมันขนานกับแม่น้ำน้อยนะครับ
ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของจราเข้ศักดิ์สิทธิ์
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้าน
คนนี้คือร้อยตีบุญแน่พึ่งแสงนะ

เขาเนี่ยนะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาบ่อย

ขอเจ้าพ่อขอเจ้าพ่อวังน้ำวนขอให้ได้โชคได้ลาบถูก

คือไม่ได้ขอเลขแค่ขอว่าให้โชคดีมีโชคมีลาบ
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่มานะ
สุดท้ายถูกทั้งเลขหน้าเลขหลังนะครับ
เลขท้ายก็ถูกถูกติดต่อกันมาสี่งวด
เจ้าพ่อก็เลยมีการไปเข้าฝัน
บอกว่าให้ไปช่วยทำความสะอาดสารให้หน่อย

นำไก่ต้มหัวหมูผลไม้พวงมาลัยไปถวาย
พร้อมกับขอเลขเด็ดจากอ่างน้ำรูปปั้นจราเข้

แต่เราขออนุญาตไม่บอกเลขแล้วกันเนอะ

มีไหมมีภาพเลขในอ่างน้ำไหม ถูกกี่งวดล่ะ
เขาบอกเขาถูกไปสี่งวด เออมันมีเลขนั้นด้วยแหละ นั่นแหละ
เออก็ว่ากันไปเอาคุณผู้ชมลองดูแล้วกัน
ค่ะที่แรกใช่ไหมคะงั้นเราไปหวังกันต่อ
คุณเห็นเป็นเลขอะไรอะ เนี่ยฮะให้ให้คุณผู้ชมดูก่อน
ไอ้ถังเมื่อกี้อ่างเมื่อกี้คือมันมีเลขอยู่

ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะ
ไปดูกันต่อเลยค่ะที่วัดสี่แยกเจริญพร
ที่ตำบลหนองกระทุ่มอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน
จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะเห็นไหมนักเสี่ยงโชคเนี่ย
เขาก็ไปขอเลขจากหุ่นปั้นหลวงปู่หลิว
นั่งบนหลังพญาเต่าเรือนสูงสิบเมตร
ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะมีการเอาผักบุ้งไป
เพราะว่าพญาเต่าชอบผักบุ้งไงกล้วยน้ำว้า
ดอกไม้ถูกเทียนเอามาถวายด้วยแล้วก็ลอดใต้ท้องพญาเต่าเรือน
ปิดทองใต้ท้องพญาเต่าเรือนแล้วก็ส่องหาเลข
รวมถึงเสี่ยงเซียมซีเพื่อที่จะเอาเลขเนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่กันอย่างคึกคักเลย ไม่ไม่ได้อ่านนะ
ไม่ได้อ่านว่ามันความหมายคืออะไรใช่ไหม ก็คงอ่านนั่นแหละ
แต่ดูเลขก่อนไงพอดูเลขปั๊บก็รีบจดไว้แล้วค่อยอ่านความหมาย
เอาล่ะเราไปดูบรรยากาศการแสดงธรรมเทศนาของครูบาบุญชุ่มยานสังวโรกันหน่อยนะฮะ
เป็นเกจิดังแห่งรัฐฉานที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อยู่ที่กองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แน่นอนก็มีประชาชนไปร่วมฟังเทศฟังธรรมนับหมื่นคนตั้งแต่แปดโมงเช้าไปถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ
ก็สอนท่านก็เทศสอนให้ทุกคนหมั่นทำความดีสร้างบุญสร้างกุศล
ทำความดีเป็นเกราะป้องกันตัวเองนะฮะนอกจากจะไปฟังเทศฟังธรรมแล้วเนี่ย
แน่นอน ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปตามหาเอ๊ะรถท่านเนี่ยทะเบียนอะไรเนาะ
ท่านนั่งรถอะไรมาก็เนี่ยฮะรถคันนี้ทะเบียนกไก่ยยักษ์
ทะเบียนจังหวัดเชียงบรายลูกศิษย์ลูกหาก็สนใจ
จากฟังธรรมที่ท่านสอนแล้วนะก็เลยขอเลขทะเบียนรถท่านไปซะหน่อยละกัน
เพื่อจะโชคดีนะครับ ดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมจากเชียงใหม่แล้ว
มาที่พยาวกันหน่อยค่ะที่วัดป่าลานคำตำบลแม่ตำป่าลาน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาวเนี่ยนะคะพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะเอ่อ
เชียงแสนหน้าตักกว้างสักประมาณหกสิบเซนติเมตร
ตั้งอยู่บนฐานเจดีด้านทิศใต้แล้วก็มีสิ่งหนึ่งอะค่ะ
ที่ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาผู้พบเห็นเขาสะดุดตา
อะไรฮะเห็นไหมคะเมื่อกี้ต้นโพโผล่ชูกิ่ง
แล้วก็แตกออกมาสี่ใบเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ๊ะ ทำไมเหมือนสารเจ้าพ่อเมื่อกี้เลยอะเลขอะ
นี่แหละแล้วก็แน่นอนค่ะชาวบ้านก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้เหมือนกัน
คือมันขึ้นมาในจุดในตำแหน่งที่แปลกไงคะอืม มันไม่ควรจะขึ้น
เป็นแสงสว่างด้านบนนะ
เหมือนแบบเป็นอย่างนั้นนะสวยดีสวยดีนะฮะ
ปิดท้ายกันที่เลขเด็ดของแผงลอตเตอรี่ในเมืองชัยนาธกันหน่อยนะครับ
เซียนหวยเขาไปเลือกหาเลขเด็ดในโค้งสุดท้ายกัน

นะครับก็แล้วแต่คุณจะคิดจะเชื่อเอาละกันนะฮะ
เลขที่บอกไปเนี่ยสามเลขเนี่ยแม่ค้าบอกว่า
มีทั้งเดินไปซื้อเองมีทั้งโทรมาสั่งจองไม่ให้ขาย
ใครฉันจองเอาไว้ก่อนบางคนที่มาหาเลขดังไม่เจอ
ก็เสียเที่ยวเขาบอกไม่อยากเสียเที่ยวก็เลยหยิบอะไรก็หยิบมา
คือไอ้เลขที่ไม่มีคนซื้อนั่นแหละมักจะถูก
ก็เลยเอาเก็บไปลุ้นกันช่วงบ่ายวันนี้แล้วกัน

ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปจนถึงช่วงเวลาออกสลาก

ค่ะ รอติดตามกันได้นะคะ